ปัญหาการขายสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าลอตเตอรี่เกินราคาส่วนหนึ่ง
ก็มาจากการที่ผู้ค้านำเลขเด่นเลขดังไปรวมชุดขาย

เพราะฉะนั้นสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจึงมีแนวคิด
จะรวมเลขชุดขายเองจำหน่ายเองนะครับ
จะได้แก้ปัญหาการขายเกินราคาของผู้ค้า
คาดว่าสลากเลขชุดที่กองสลากจะพิมพ์ขึ้นมาจำหน่ายเอง
จะสามารถออกขายได้ภายในปีนี้
เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
สลากรวมชุดที่วางจำหน่ายทั่วไปบนแผงค้า
มีตั้งแต่ สอง ใบ สาม ใบ และ ห้า ใบ
ราคาขายเริ่มต้นที่ชุดละ สองร้อยถึงห้าร้อย บาทตามลำดับ
แต่ในช่วงกลางปีนี้ผู้ซื้ออาจจะได้ซื้อในราคาถูกลง
เพราะที่ประชุมคณะกรรมการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
มีมติเห็นชอบให้สำนักงานสลากทำสลากรวมชุดออกมาจำหน่ายเอง
เพื่อแก้ปัญหาสลากเกินราคาจากการรวมชุด
หนึ่งในพ่อค้าขายสลากที่ตลาดประชานิเวศหนึ่ง
เห็นด้วยที่สำนักงานสลากจะพิมพ์สลากรวมชุดขายเอง
เพราะต้นทุนจะได้ลดลงและขายถูกลงได้
แต่กังวลว่าการกระจายสลากชุดมาอย่างผู้ค้ารายย่อยจะไม่เพียงพอ
เพราะถ้าเป็นเช่นนั้นร้านก็จะต้องซื้อสลากชุดจากยี่ปั๊ว
ที่มีราคาสูงกว่ามาทดแทน
ผมอยากฝากไปทางสำนักงานสลากนิดนึงว่าจะจัดสรรยังไงให้ทางอย่างนี้
อย่างผมขายในปริมาณปริมาณหนึ่งเนี่ยทำให้ผมได้ได้ในปริมาณที่ผมต้องการ
เพราะว่าถ้าหากไม่ได้ในปริมาณที่ต้องการเนี่ย
มันก็หมายความว่าก็ต้องไปซื้อหาซื้อเข้ามาเติมตรงนั้น
ซึ่งมันก็จะทำให้ราคาไม่ได้อยู่ในราคาที่ทางสำนักงานสลากควบคุม
คณะกรรมการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ยังไม่ได้สรุปรูปแบบของสลากชุดที่ชัดเจนว่าจะออกมาในรูปแบบใด
เพราะจะขอทำประชาพิจารณ์ก่อน สาม เดือน
ผ่านช่องทางเว็บไซต์ของสำนักงานสลากและส่งความเห็นผ่านไปรษณีย์
พร้อมลงพื้นที่ไปยังสี่ภาคทั่วประเทศ
เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ที่เกี่ยวข้องแสดงความคิดเห็น

พร้อมยืนยันว่าจะไม่มีการเพิ่มโควต้าการพิมพ์สลาก
ที่กำหนดไว้ แปดสิบ ล้านใบต่องวด
จะให้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนั้นกระจายสลากกินแบ่งไปในกลุ่มใดอย่างไร
เช่นกลุ่มที่เป็นร้านค้าประจำ ที่อ้างอิงสถานที่ได้ที่เป็นสลากชุดนะครับ
หรือจะเป็นกลุ่มที่เป็นองค์กรการกุศลเท่านั้นที่เป็นระบบโควต้าที่ตามตัวได้ง่าย
ซึ่งเรื่องนี้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลโดยคณะกรรมการนั้นบอกว่าต้องกลั่นกรองให้ละเอียด
เพราะเป็นเรื่องละเอียดอ่อนที่มีผลกระทบโดยในวงกว้าง
จากการสำรวจของสำนักงานสลากในปัจจุบันพบว่า
ตามแผงขายต่างๆ มีสัดส่วนการขายสลากรวมชุดอยู่ที่ร้อยละหกสิบของจำนวนสลากทั้งหมด
ตามปกติต้องขายใบละ แปดสิบ บาท
แต่เมื่อพ่อค้านำมารวมชุด สองถึงสาม ใบ ราคาจะขายแพงขึ้น
เฉลี่ยใบละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบ บาท แต่ที่ได้รับความนิยมสูงสุดคือ
ขณะที่สลากรวมชุดคาดว่าประชาชนจะได้ซื้อจริงภายในสิ้นปีนี้
โดยจะดึงราคาลดลงให้ใกล้เคียงกับ แปดสิบ บาทมากที่สุด
แต่ก็ยอมรับว่าโอกาสที่จะป้องกันไม่ให้ยี่ปั๊วและผู้ค้ารายย่อย
นำสลากไปรวมชุดจำหน่ายอีกเป็นเรื่องที่ทำได้ยาก
แต่การดำเนินการลักษณะนี้จะทำให้โอกาสในการรวมชุดมีน้อยลงเหลือร้อยละห้าเท่านั้น ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน